ดูขโมยขโมยที่แบบว่าขโมยแปลก

ขโมยแบบสิ่งของที่ไม่น่าเชื่อเขาจะขโมยกัน

จะบอกว่าเนี่ยขโมยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ขโมยแค่ทรัพย์สินสิ่งของมีค่าแต่
มันขโมยบางอย่างที่บางทีมันมีค่ากับจิตใจก็มีเหมือนกัน
เดี๋ยวผมพาไปดูเจ้าโจรคนแรกโอ้โหนี่มันน่าตีจริงเลยนะ
นี่มุดเข้าไปแล้วเห็นตาไหม
โอ้โห นี่มุดมุด มุดมุดเข้าไปแบบนี้
คือมันไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเลย

ไม่รู้เหมือนกันแต่มาขโมยขน
มอะโอ้โหเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บนะอย่างแรกที่ทำคืออะไร
คือ เปิดตู้แช่กินน้ำแบบสบายใจ

สงสัยจะคอแห้งจริง โอ้ โหเรียกได้ว่า ชัดเจน ค่ะ กระหายน้ำ
เพราะในนี้เขามีกล้องวงจรปิดอยู่

ไปถามคุณครูฉัดวลัยมูลละศรีครูประจำชั้นปหกนะ
เธอเล่าว่า ตอนเช้าเนี่ยมาเปิดประตูร้านสากลในโรงเรียน
ตกใจสิครับเพราะว่าในร้านสากรมีร่องรอยความเสียหาย
ที่คนร้ายแอบเข้ามารื้อทรัพย์สิน
แล้วก็เอาขนมขบเคี้ยวในตู้กระจกไปกิน
โอ้โหแล้วมันไม่ได้กินแค่ถุงสองถุง

รวมแล้วนะทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับขนมที่โดนรับประทานไปเนี่ย

แถมยังแอบเอาเหรียญที่เก็บเอาไว้ในกล่องพลาสติกกว่าสองร้อยบาทไปด้วย

คุณเอาเงินในสากรโรงเรียนไปนี่เหมือนกับคุณเอาเงินของเด็กนักเรียนไป

เออ ทีนี้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพราะว่าคนร้ายเนี่ยเขาไม่ได้มาคนเดียว
มันมาสามคนคือจะขับขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน
คนร้ายสองคนคอยดูต้นทางส่วนอีกคนมางัดประตูหน้าต่างเข้าไป
ตอนแรกไม่ไม่สำเร็จจึงหันไปงัดประตูสากรแทน
โอ้โหทีนี้ล่ะครับขโมยอะไรไม่ขโมยมาขโมยของกินของเด็กอุบาปนะ
นี่ไงขโมยเด็กโจรขโมยขนมเด็กไปแล้ว

หน้าไม่อายจริงโจรนี่นะคือนอกจากโจรขโมยขนมเด็กแล้วนี่ยังไม่หมดค่ะ
มีโจรขโมยเสื้อผ้าด้วยขโมยไปตัวสองตัวนี่ยังพอเข้าใจ
แต่เนี่ยยกไปเป็นตะกร้าเลย

ไปดูภาพกล้องวงจรปิดที่ร้านบริการซักผ้าอัตโนมัตินะคะ

คุณผู้ชมดูนะคะมีชายคนนึงนี่ขับรถกระบะมาเลย
เป็นรถกระบะสีขาวสี่ประตูป้ายแดง
จอดป๊าบเทียบท่านะคะ
นี่ตอนแรกคิดว่าอ๋อคงจะเอาผ้ามาซักหรือเปล่า
เป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าเป็นลูกค้าหรือเปล่า
ขับรถมาอย่างดีนี่คือโจรค่ะ

ขโมยคนนี้นะคะเดินตรงเข้าไปในร้านเลย
แล้วก็ไปหิ้วตะกร้าที่มีเสื้อผ้าอยู่
ถือแล้วก็เอามาใส่ไว้ท้ายรถกระบะ
ทำเนียนเหมือนเป็นเสื้อผ้าของตัวเอง
จากนั้นก็ยังไม่พอย้อนกลับไป
หิ้วตะกร้าผ้าอีกใบหนึ่งขึ้นท้ายรถอีกอย่างรวดเร็ว

ซึ่งเสื้อผ้าที่ชายคนนี้เอาเนี่ยไม่ใช่ของตัวเขาเอง

แต่เป็นของนักศึกษาแล้วก็คนทำงานที่อาศัย
อยู่บริเวณใกล้ร้านซักผ้าตรงนั้น
เขามาซักทิ้งไว้เขาก็ไม่เฝ้านะคุณเนาะ
ขโมยก็ยกไปทั้งตะกล้าเนี่ยหมดร้านแล้วคุณ

ขโมยไปแบบนี้แล้วเขาจะใส่อะไรกันนะเนี่ย

ขโมยกันไปแบบต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ

ผู้ชายคนนี้จอดรถเอาไว้แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งมานะคะ
แล้วก็มาขโมยนกกรงหัวจุก
ยกไปทั้งรังไปทั้งกรงแบบนี้ค่ะ

โอ้โหเจ้าของบ้านเดือดร้อนสิคะ
ก็คือคุณพี่ลำไยสุวรรณเขาบอกว่า
สามีนี่นะเขานำนกกรงหัวจุกจำนวนเกือบสิบตัว
แขวนอาบแดดตากแดดไว้ที่ราวตากผ้าหน้าบ้าน

เห็นคนร้ายขโมยไปต่อหน้าต่อตา

คนร้ายมาอย่างไวนะคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดแล้วต้องบอกว่าตามไม่ได้
และไม่ใช่ครั้งแรกด้วยก่อนหน้านี้เคยมาขโมยแล้ว
เป็นคนเดิมเจ้าเดิมนี่แหละร้ายจริง
โอ้โหเหยียบย่ำน้ำใจกันขนาดนี้
คนเลี้ยงนกกรงหัวจุกเขารักขนาดไหนคุณก็รู้
แล้วทำกันแบบนี้ ไม่ได้เลยนะ
ก็มาให้ดูเพื่อฝากเตือนกันเอาไว้นะครับ
เดี๋ยวนี้ขโมยขโจรมันเยอะมันเยอะแล้วเนี่ย
มันไม่ได้ขโมยอย่างที่บอกไม่ได้แค่เงินแค่ทองอย่างเดียว

อะไรที่มันเห็นตรงหน้ามันจะเอาไปมันเอาไปหมดเลย
แล้วคุณกลัวไหม กลัวขโมยอะไร? กลัวสิ
กลัวขโมยรองเท้าไปวัดเนี่ยโอ้โหผมโดนไปนี่ สามสี่ คู่แล้วนะ
คุณตัดไว้สิคุณตัดไว้เหมือนที่วัดเขาตัดรองเท้าตัดครึ่ง
เล่นอันนี้ก่อนคือโดนไปแล้วสามสี่คู่นะ
ขโมยเหรอคะ เออไปเอาของเขา
อย่าทำสิไม่ได้นะของจำเป็น